อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่แชร์กันบนโลกออนไลน์มากเหมือนกัน

คราวนี้เป็นบทเรียนในแท็บเล็ตนะคะเกี่ยวกับสัตว์ป่าสงวนนั่นเอง

เรื่องราวนี้นะคะถูกเปิดเผยโดยนายแพทย์รังสฤษดิ์กาญจนวนิชรองประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียร
หลังพบว่าแบบเรียนสัตว์ป่าสงวนของไทยในแท็บเล็ตที่แจกจ่ายให้นักเรียนเนี่ย
มีความผิดพลาดอยู่หลายจุด
สัตว์ที่ปรากฏบนภาพไม่ตรงกับชื่อที่อยู่ด้านล่างนะคะ
อย่างเช่นกูปรีเนี่ยกลายเป็นรูปกระทิง
ควายป่ากลายเป็นควายป่าแอฟริกัน
พยูนค่ะกลายเป็นแมนาตี
แมวลายหินอ่อนกลายเป็นแมวป่าโอซีลอตที่พบในอเมริกาใต้
แล้วก็แรดกลายเป็นแรดดำของแอฟริกันนะคะ
ขณะที่มูลนิธิสืบนาคเสถียรนะคะ
ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสัตว์ป่า
ก็ได้ส่งหนังสือถึงประหลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
บอกว่าข้อมูลภาพสัตว์ป่าสงวนของประเทศไทย
หลายชนิดหลายพันธุ์มีความผิดพลาดไม่ตรงกับความเป็นจริง
หรือบางภาพไม่สามารถจำแนกชนิดพันธุ์ได้อย่างชัดเจน

ก็เลยขอให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งดำเนินการตรวจสอบ
แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดในสื่อการสอน
ซึ่งนอกจากจะใส่ข้อมูลและภาพให้ถูกต้องแล้วเนี่ย
ควรที่จะใส่ชื่อของเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพด้วย
เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญาค่ะ
ด้านพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็บอกว่าเรื่องนี้ตัวเองทราบแล้ว
แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ
ซึ่งครูเองก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดดังกล่าว

แต่ถ้ามีคนมาท้วงติงแบบนี้แล้ว
ก็เป็นการท้วงติงจากหน่วยงานเฉพาะด้านมีความรู้ด้วยนะคะ
ก็ต้องยอมรับแล้วก็แก้ไขเพื่อให้เด็กเรียนรู้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ
นี่พยายามนั่งดูว่าหน้าตาเขาคล้ายกันไหมที่รูปเหมือนกัน
นี่นั่งกำลังนั่งดูเปรียบเทียบกูปรีกับกระทิง
เขาบอกว่าเป็นสัตว์จำพวกตระกูลแบบเดียวกันนะคะ
แต่ว่ากูปรีเนี่ยคือโคไพรหรือว่าวัวป่า

กูปรีเนี่ยจะเหมือนวัวที่ที่เขาใหญ่หน่อย
แต่ว่ากระทิงเนี่ยหัวเขาจะใหญ่เลย
เขาจะใหญ่และไหล่เขาก็จะใหญ่มากด้วย

แต่กระทิงนี่จะแบบหัวโตหัวโหนกอะไรอย่างนี้

คนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงแล้วหน้าตาเป็นยังไง

ถ้าเกิดเขาจำผิดตั้งแต่แรกมันจำผิดไปเลยนะ

ยังตีกันอยู่เลยว่าอันไหนเหลือมอันไหนหลาม

ถ้าอยากรู้ถามดิฉันได้ดิฉันศึกษามาแล้วในเรื่องอะไรแล้ว
ความมั่นใจเกี่ยวกับเหลือมหลาม มากๆเลยที เดียวนะคะ มั่นใจ มาก